คุณผู้ชมคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดเหตุวิวาทกลางถนน
เมื่อมีกลุ่มวัยรุ่นกลางถอยรถชนกับคู่อริ
ก่อนจะมีการชักปืนออกมายิงเหยื่อจนล้มทั้งยืน
อาการสาหัสนะคะแล้วก็ซิ่งรถหนีไป
ล่าสุดค่ะตำรวจได้หลักฐานกล้องวงจรปิดนาทีเกิดเหตุ
แล้วก็มีการสั่งออกหมายจับคนร้าย
ส่วนต้นสายปลายเหตุที่นำมาสู่การยิงกันขนาดนี้
มันเกิดอะไรขึ้นไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ภาพวงจรปิดกลายเป็นหลักฐานสำคัญ

ที่ตำรวจใช้ไล่ล่าคนร้ายก่อเหตุยิงกันกลางถนน

อำเภอทุ่งสงศ์ตอนตีสามวันที่สิบมกราคม
ปฐมบทของเรื่องเริ่มจากทั้งสองฝ่าย

จอดรถทะเลาะกันกลางถนน
ฝ่ายผู้ก่อเหตุถือปืนขู่โดยมีเหยื่อ

แต่ถ้าว่าเกิดการยื้อยุดฉุดกระชาก
ถูกกลุ่มคนร้ายขับรถลากถอยชน
กระทั่งจบลงที่คนในรถชักปืนเก้ามอมอ
ออกมายิงเหยื่อจนล้ม
ตำรวจสพทุ่งสงศ์พร้อมด้วยกู้ภัยสยาม

รีบนำร่างเหยื่อกระสุนส่งโรงพยาบาล
ทราบชื่อคือนายวรพงศ์หรือเด่นดำชูวัยสามสิบปี
เป็นน้องชายนายนารินดำชู
ทนายความชื่อดังในพื้นที่
ถูกคมกระสุนเก้ามมเข้าที่ใบหน้า
ฝังศีรษะอาการสาหัส

บอกทั้งสองฝ่ายมีเรื่องกันในผับทุ่งสงศ์

เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีคู่กรณีขับรถไล่ตามมาปาดหน้า

ก่อนจบลงที่เสียงปืนจากฝ่ายตรงข้าม
นรินคำชูพี่ชายเหยื่อปืนให้การ
บอกตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้ว

คนลั่นไก่เป็นทหารพรานอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน

หลังเกิดเหตุมือปืนได้มีการโทรศัพท์มา
เพื่อเจรจากลายเกลี่ยกับญาติ
แต่ไม่สำเร็จยืนยันเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
จิตใจของเจ้าหน้าที่ป่ะนะครับ

ผมเดินทางจากกรุงเทพลงมาถึงที่นี่นะครับ

จะกลับมาทำงานอีกทีก็วันศุกร์
ผมก็เจ้าหน้าที่ของรัฐคุณ
มีเหตุพิเศษมีเคสพิเศษอย่างนี้

ไม่มอบหมายให้ใครดำเนินคดีต่อ
ซึ่งกระบวนการตรงนี้ผมว่ามันล่าช้าเกินไป

ต้องไปจับกลุ่มผู้กระทำความผิด

เพื่อไม่ให้พยานหลักฐานมันสูญหายนะครับ

พ่อบอกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เรื่องแค่นี้น่าจะพูดคุยกันดี
ไม่ควรใช้ความรุนแรงถึงขั้นยิงกัน
ส่วนเรื่องคดีความให้ลูกชายคนโตที่เป็นทนายความเป็นผู้ติดตาม
ตอนนี้ยังห่วงอาการลูกชายเพราะโดนยิงเข้าจุดสำคัญ
อาการเป็นตายเท่ากัน

ชุดสืบสวนทุ่งสงศ์ได้ข้อมูลว่า

มีพักพวกที่เป็นทหารพรานมาด้วยกัน
เบื้องต้นมีพยานหลักฐานทุกอย่างชัดเจน
เตรียมขออนุมัติออกหมายจับ
และประสานต้นสังกัดติดตามตัวมาดำเนินคดี
ไม่รู้จักระงับยับยั้งอารมณ์
จากเรื่องเล็กบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ทันที
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ตำรวจสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้แล้ว

หรือว่าเปลุสซึ่งเป็นมือยิง
ส่วนอีกคนจะมามอบตัวในวันพรุ่งนี้นะคะ

แล้วก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ